พบกับอาจารย์พอพาทินี ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
สวัสดีค่ะ หมอไก่มาแล้วนะคะในวันศุกร์แบบนี้ สวัสดีครับ
หมอไก่ไม่ได้มามือเปล่า ไม่เคยมามือเปล่าเลย เอาตังค์มาให้พวกเราใช่ไหมครับ มีของมาฝากพวกเรา
โอ้ไม่ดีมั้งคะ อ้าว อ๋อเหรอ มามาให้โชคให้ลาบ แล้ว ก็มีของที่ระลึกเป็นนี่วัตถุมงคลด้านหน้า ค่ะ
คนจีนเขาเรียกว่ามันจะมีห้าธาตุเป็นจธาตุ ค่ะ

ก็คือหมายถึงว่าแบบว่าสามารถเข้าได้กับทุกคนเลย
ว้าวสุดยอดมากเข้าได้กับทุกคน
และแน่นอนว่าสามท่านผู้โชคดีวันนี้จะได้รับไปค่ะ

อ๋อ ใช่ค่ะ ถ้าตอนนี้เย็นสีก็จะเป็นแบบนี้อยู่ใน

ปรับได้ทุกสถานที่ทุกเวลา

แต่มันเป็นเรื่องราวของธาตุที่มีห้าธาตุ

ผู้โชคดีสามท่านจะได้ไปแน่นอน
แล้วใครเป็นธาตุมงธาตุเมียควรมีเอาไว้นะ เดี๋ยว

อันนั้นได้อันนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะมาดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอชมรอฟังว่า
ราศีไหนจะได้โชคได้ลาบในช่วงนี้
ดิฉันเนี่ยดูดวงมาทั้งหมดสิบสองราศีนะ
พบว่ามีสามราศีเท่านั้นที่ดวงดีจริง
ตื่นเต้น แค่สามราศีเท่านั้นที่จะเป็นผู้โชคดีในช่วงนี้
เริ่มเลยไหมเริ่มกันที่ราศีอันดับสามได้แก่
ชาวราศีกันนั่นเอง
กันเจ็ดกันยาถึงสิบหกตุลาคม
แล้วก็เรื่องของโชคลาภด้วย ดวงดีทั้งสองเรื่องเลยนะคะครับ
คือช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกันเนี่ยโอ้โหมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะ
พอเวลาเงินเข้ากระเป๋าซ้ายก็ออกกระเป๋าขวา
คือเหมือนกับว่าควบคุมค่าใช้จ่ายไม่ค่อยได้นะคะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหดวงการเงินจะเริ่มดีขึ้นเริ่มเก็บเงินได้มากขึ้นนะคะ
หาเงินทองได้ง่ายมากขึ้นคือไม่ต้องแบบลำบาก
ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนที่ผ่านมาไม่ต้องแบบอดทนอุตสาหะเหมือนเหมือนที่ที่เคย
ใช่ค่ะรวมถึงเรื่องของโชคลาภด้วย
มีโอกาสได้ลาบแบบไม่ได้ตั้งใจ ตายแล้ว
อยู่ดีก็ได้มา บุญหล่นทับอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะนะคะรวมถึงในเรื่องของการแบบชิงโชคชิงรางวัลพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เช่นกัน
โอ้โหดวงดีจริงนะครับสำหรับชาวราศีกัณฑ์
เลยมีโอกาสที่จะได้ลาบจากการเสี่ยงดวงในช่วงนี้นะรวมถึงลาบลาบใน
รื่องทางอื่นๆด้วย นะเช่นเหมือนกับว่าช่วงนี้อาจจะมีคนชวนคุณใบตองเนี่ย ไปกินข้าว อาอาจจะได้ของขวัญของรางวัลนะแต่ว่า ส่วนมากเนี่ยจะเป็นลาภแบบก้อนเล็กๆ คือ อืมค่ะ อา อ๋อ ค่ะ

เห็นหมอไก่บอกว่าจะมีคนชวนคุณไปกินข้าว
ก็คือชวนไปกินข้าวแล้วดิฉันก็สั่งลาบ
ก็เลยได้ลาบ จะเป็น

เอาเป็นว่ามีเกณฑ์ได้ลาบก็ดีใจแล้ว
เป็นอันดับสองนะสำหรับราศีกุมนะคะ
มาดูอันดับหนึ่งกันบ้างค่ะที่จะโชคดีมีเกณฑ์ได้ลาบนั่นก็คือ

ก็คือชาวราศีสิงศ์นั่นเองนะคะ
ชาวราศีสิงศ์เนี่ยโหดวงดีจริงในเรื่องของแบบโชคลาภนะคะ
มีโอกาสได้โชคลาภแบบว่าที่แบบไม่ได้ตั้งใจ

มีคนมาแบบอยู่ดีพี่เอามาแบบสักใบหนึ่งไหมอะไรอย่างนี้

จะมีโอกาสที่จะถูกรางวัลมากกว่าที่แบบจะพุ่งไปที่แผงเอง
ถ้าพุ่งไปเนี่ยอาจจะแบบโอกาสได้อาจจะน้อยกว่า
แต่ว่าถ้ามีคนอยู่ดีมายื่นให้เราเนี่ยมีโอกาสได้มากกว่า
ในคนที่แบบว่าอาจจะแบบอยู่ในช่วงวัยสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ย
จะมีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้น
มีบ้านมีรถหรือว่ามีทรัพย์สินที่มีมูลค่ามาก จะมีโอกาสค่ะ ค่ะ อืมเอาล่ะสามราศีที่ดวงดีมีเกณฑ์จะได้ลาภในช่วงนี้ผ่านไป
แต่ว่าเราจะมีวิธีการเสริมดวงให้มันปัง
ปังในทุกราศีที่สามารถใช้ได้ค่ะ
นะคะสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ค่ะ
ในเรื่องแรกนะคะก็คือในช่วงตอนนี้เนี่ยช่วงก่อนเที่ยงเนี่ย
คุณไม่ควรจะจ่ายเงินไม่ควรจะจ่ายเงินแบบจำนวนมาก
สมมุติว่าคุณจะไปซื้อกับข้าวนี่ไม่เป็นไรเพราะว่าเงินมันไม่กี่ร้อยไม่กี่บาทใช่ไหมคะ
แต่ว่าถ้าคุณจะจ่ายเงินอะไรที่แบบเป็นหลักพันหลักหมื่นหรือว่าอะไรที่เยอะ
อย่าพึ่งใช่ไหมคะอย่าพึ่งใช่เพราะว่าอย่างคนจีนเนี่ยเขาจะถือเคล็ดเลยว่า
ตอนเช้าเนี่ยเขาจะไม่จ่ายเงินไม่จ่ายเงินอะไรหนักนะคะ
เพราะว่าถ้าเราจ่ายเงินหนักในวันนั้นเนี่ย
เราก็จะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายตลอดเวลา
เสียดายจริงเมื่อเช้าคุณแม่ไปจ่ายตลาดไม่เคยจ่ายหลักร้อยเลยครับ

สงสัยเลยต้องบอกคุณแม่แล้วว่างดวันที่หนึ่งและวันที่สิบหก
อย่าเพิ่งจ่ายตลาดนะคะให้จ่ายตอนบ่าย
ค่ะ นะคะ อะต่อไปฮะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือควรจะถวายน้ำนะคะแด่พระพุทธรูป
หรือว่าเจ้าที่ที่บ้านของเราหรือว่าที่ทำงาน
อย่างที่เราบอกไปว่าน้ำก็คือโชคลาภ
บางคนเนี่ยเวลาถวายน้ำเนี่ยแล้วก็ปล่อยเป็นเดือนเป็นปีเลย
ปล่อยให้เป็นแหล่งเพาะพันยุงลายนะคะ
อ่าแบบนั้นจริงในทางฮวงจุ้ยไม่ดีด้วย
เพราะว่าน้ำที่มันสกปรกเนี่ยหมายถึงว่าการเงินที่มีปัญหา
หรือว่าติดขัดในเรื่องการเงินเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
แนะนำว่าให้ถวายน้ำตั้งแต่วันนี้เลย

ถ้าใครมีเวลามีโอกาสก็ลองทำกันดูไม่เสียหายอะไร
เป็นวิธีการเสริมดวงของเราด้วยนะ
แต่ว่าแค่เสริมดวงถวายน้ำอย่างเดียวยังไม่ปังพอ
มีคาถาเรียกทรัพย์มาฝาก

ใช่ค่ะก่อนที่คุณเนี่ยจะไปลงทุนหรือว่าไปเสี่ยงดวงนะคะ
แนะนำว่าให้ท่องคาถาเรียกทรัพย์ก่อน
แล้วก็ตั้งนโมสามจบก่อนนะคะแล้วก็จัดการท่องเลยนะคะ
พอท่องเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราทำการตบกระเป๋าสตางค
สามครั้งนะคะถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นพิธี
คุณผู้ชมถ้ามองไม่เห็นเอามือถือขึ้นมาถ่ายได้เลยนะฮะ
เก็บเอาไว้ตั้งนโมสามจบก่อน
พนมมือแล้วว่าตาม นะโม
นะโมตัสสะ
ถ้าจะท่อง ต้องซื้อ ต้องซื้อเวลามาท่องกันอีก

เอาเป็นว่าไปถ่ายรูปแล้วก็กลับไปท่องที่บ้าน

สาธุแล้วตบกระเป๋าสตางค์สามที

แค่นี้ก็ เสริมดวงได้เห็งปังกันไปแล้ว

ใช่ค่ะอย่างน้อยมันก็เป็นทำให้เราสบายใจขึ้นนะ

แล้วก็จะได้ทำอะไรทำมาค้าขึ้นโล่งใจแบบนั้นไปนะคะ
เอาล่ะแต่ว่าสามผู้โชคดีที่ดวงดีแน่นอนสำหรับวันนี้
ท่านแรกได้แก่คุณธนกฤษนะคะ
เกิดวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพัน

บอกว่าจะถามหมอไก่เรื่องการค้าขายการเงิน
เมื่อไหร่จะดีขึ้นคือช่วงนี้ขายของไม่ค่อยดีค่ะ

การค้าขายคือในช่วงนี้ต้องเหนื่อยมากพอสมควร
เพราะว่าจะมีปัญหาเข้ามาให้ทางคุณธนกิจ

แนะนำว่าอย่าปล่อยเครดิตกับคนที่ไม่รู้จัก
เพราะว่าระวังจะเจอแบบว่าพวกแบบลูกค้าแบบเหนียวหนี้

บางทีอาจจะต้องถึงขั้นแบบขึ้นโลขึ้นศาล

ก็คือแนะนำว่าแบบค้าขายเงินสดอย่างเดียวเลยดีกว่า

ส่วนช่วงที่ดวงจะดีเนี่ยไม่ไกลเดือนหน้า
เดือนหน้ากันยายนนะคะจะเป็นช่วงที่แบบว่าโอเคดีขึ้นมานิดนึง

เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดแล้วก็จะไปดีอีกทีประมาณช่วงใกล้ๆปีใหม่
เยี่ยมเลยอดทนรอหน่อยแล้วก็สู้ทุกวันนะคะ
วันนี้ยังไงก็เป็นคนที่โชคดีดวงดีแล้วนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านได้แก่คุณนิชาพัฒน์นะคะ
เกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม
ถามมาเรื่องของงานและโชคลาภค่ะ
ในเรื่องของพื้นฐานเรื่องการงานก่อนเลยนะคะ
พื้นฐานเรื่องการงานของคุณนิชาพัฒน์เนี่ย
คือแบบว่าจะต้องมีแบบมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามา

ก็คืองานเขาเรียกว่าเป็นงานที่อยู่เฉยไม่ได้

มีเรื่องของการแก้ไขจากสิ่งที่มันไม่ดี
ให้มันกลายเป็นสิ่งที่ดีอยู่ตลอดเวลา
ตามดวงต้องทำงานร่วมกับคนจำนวนมาก
แต่ก็จะเหนื่อยใจเพราะคนจำนวนมากนี่แหละ
คือคนเยอะยิ่งเยอะคนยิ่งมากเรื่อง อ่าใช่ค่ะ
ใช่แต่ว่าตามดวงเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่เครียดอะไรแล้ว

ใช่ก็คือแบบเหนื่อยใจเรื่องคนแต่ก็ไม่ได้แสดงออกมา
ก็คือแบบยังยิ้มอยู่แต่ว่าข้างในใจก็แอบหนักใจเหมือนกัน
ในเรื่องของคนใช่ชีช้ำกะหล่ำปีเลย
นะคะแล้วก็ดวงเนี่ยชัดเจนมากเรื่องการเปลี่ยนงาน
อืม การเปลี่ยน งาน มีเกณฑ์จะเปลี่ยนงานเหรอ?
ใช่ค่ะการเปลี่ยนงานหรือว่าอาจจะแบบว่าได้รับผิดชอบงานใหม่
หรือการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง

ยังไงถ้าจะเปลี่ยนงานอะไรก็คิดไตรตรองทบทวนให้ดีเนาะ

ใจเย็นค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกันนะคะ
และท่านต่อไปนะคะท่านสุดท้ายได้แก่คุณนำพงค่ะ
เกิดวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้า
ถามมาเรื่องการเงินโชคลาภการงานและความรักค่ะ

เพราะว่าจะมีรายได้เข้ามาอยู่เรื่อย
แต่ว่าคุณนำพงศ์เรียกว่าจะแบบมีเรื่องของค่าใช้จ่าย
แต่ว่าไม่ใช่ใช้จ่ายแบบสุรุยสุรายนะคะ
เป็นเรื่องของการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการแบบตั้งหลักปรักฐาน
การอาจจะซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าซื้อแบบทรัพย์สิน
ให้แบบเป็นความมั่นคงของตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัว

เน้นการออมที่แบบว่าหรือว่าลงทุนอะไรที่มันแบบว่าได้ผลแน่
คือความเสี่ยงน้อย ค่ะใช่ค่ะ
แบบนี้นี่เองก็ลองคิดไต่ตองดูให้ดี
แล้วก็เรื่องของการงานความรักเป็นยังไงบ้าง

ก็คือดวงมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงการงานเหมือนกัน
อาจจะแบบว่าย้ายงานย้ายตำแหน่งหรือว่าในเรื่องของการย้ายสถานที่การทำงาน
ถ้าสมมุติว่าไม่ย้ายเนี่ยงานมันจะมีปัญหา
แต่ไม่ใช่ว่ามีปัญหาเพราะว่าไม่ได้ย้ายนะ
เพราะว่าดวงเนี่ยเขาเรียกว่างานมันมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาในช่วงนี้
ถ้าสมมุติว่าย้ายงานเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการแก้เคล็ด
ว่าเหมือนกับว่าแบบโยนไปแล้วมันก็จบไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าทีเด็ดเนี่ยคืออยู่ที่ความรัก ค่ะ เฮ้ยยังไงคะ เฮ้ย
ถ้าสมมติว่าโสดไม่ได้บอกมาว่าโสดหรือมีคู่ ถ้าสมมติว่าโสดเนี่ยจะมีโอกาสได้แฟนเพราะการงาน นะคะโดยแฟนคนนี้ก็คือแบบว่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่ามีแนวโน้มว่าจะมากกว่าหรือว่าอาจจะได้เพื่อนเป็นแฟน แต่ว่าถ้ามีคู่แล้วระวังเจอรักซ้อนซ่อนรัก ค่ะ โอ้ ค่ะ ว้าว เอาล่ะก็ระวังกันไว้นะคะสำหรับสามท่านเป็นผู้โชคดีได้รับวัตถุมงคล
กำไรปีเซียหินเปลี่ยนสีใช่ค่ะวิธีบูชาค่ะหมอไก่อย่างแรกนะคะเวลาที่คุณได้ไปเนี่ยก็คือต้องแบบว่าไปอยู่ในห้องที่แบบมีแต่คุณคนเดียวก่อนนะคะจากนั้นเนี่ยทำการเอ่อใช้น้ำสะอาดเนี่ยล้างหน้าปีเซียน้ำสะอาดนี่ก็คือแค่รูปตรงหน้าปีเซียก็พอนะบางคนแบบว่าเอาไปจุ่มไม่ต้องจุ่มจุ่มไม

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเห็นไม่ได้ดิฉันเริ่มเห็นตำรวจแล้วตอนนี้